โลกนี้นี่ดูยิ่งดูยอกย้อน
เปรียบเหมือนละครถึงบทเมื่อตอน
ก็ความรู้สึกว่าท่านเป็นที่รักของประชาชนนะคะ

คุณพฤษฎีต้องดูแลให้คุณสุเทพให้ดีนะ

แล้วก็พี่ก็เข้าใจชีวิตคุณสุเทพ
และในที่สุดพี่อยากจะบอกคุณสุเทพไปอย่างสบาย
ไปสบายคือแทบจะหลับไปเลยอะค่ะ
แล้วไม่รู้ตัวน้อยใจตรงที่ว่าไม่บอกเรา

แค่อะไร
สูญเสียบุคลากรที่ร้องเพลงเพราะอันนั้นหนึ่ง
คือผมสูญเสียเพื่อนที่ดีที่สุดคนหนึ่ง เข้าไปแล้ว
ก็คือคุณสุเทพกับชลินเนี่ย ครูเดียวกัน ฮะ ครูของเราสองคนคือ ครูสไลไกรเลิศ ครับ
สอนให้เราสองคนร้องเพลง แล้วทำนายว่ามึงจะดังทั้งคู่เลย
ก็กราบเท้าท่าน นะ ครูถลายจากไปจากนั้นอีกปีเดียวนะ
เราสองคนก็เริ่มมีชื่อเสียงขึ้นครับ ก็ มีสุเทพมีชลินมีชลินมีสุเทพไปไหนไปกันอะไรเงี้ย

เชิญรักเธอจึงยอมให้เธอไปแต่ง
เชิญรักเธอจึงยอมให้เธอไปแต่ง
โปรดติดตามตอนต่อไป